ส่งกำลังใจครอบครัวนาคอมกันต่อนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะถ้าใครติดตามในไอจีของคุณไอซ์ลูกสาวนครนะคะ
ก็จะเห็นนะคะว่าคุณไอซ์เนี่ยตระเวนไหว้พระขอพรหลายที่ด้วยกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ

ก็เป็นสารที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับการรักษาโรคเท่านั้นเลยนะคะ

ว่าเป็นสถานที่ที่แฟนคลับของนาคอมเนี่ย

สถานที่ สาม โรงพยาบาลค่ะคุณผู้ชม

ไปไหว้พระมหานาคชีนวรนะคะ
แล้วก็สารเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ

ชีวกะโกมารพัฒน์ที่โรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ

ศาลกรมหลวงชุมพรค่ะ
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ

ก็ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
อาการล่าสุดนะคะคุณไอซ์บอกกับเราว่า
คุณพ่อก็ยังอยู่ในอาการทรงตัวค่ะ

นครมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ย
ก็สืบเนื่องมาจากการที่อวัยวะสำคัญ

ซึ่งก็เป็นอาการตั้งแต่แรกที่เข้าห้องไอซียูนั่นแหละค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะแพทย์ยังไม่ได้มีการใช้เครื่องพยุงกัน

อาการโดยรวมต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ

ก็คือพี่มดดำคชาพาพิธีกร

ออกมาประกาศว่าต้องกักตัวเอง

จากภาพนี้นะคะพี่มดดำก็เลยพาทุกคน
ในครอบครัวเลยค่ะไปตรวจหาเชื้อ

กว่าผลจะออกมาว่าปลอดภัย
แล้วก็ครบกำหนดการกักตัวด้วย
เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ

ในครอบครัวทุกคนคือไม่พบเชื้อค่ะ
แต่พี่มดดำเองเนี่ยนะคะพูดเองเลย

รอผลที่แน่นอนแต่คาดว่า

มีการแก้ไขข้อความจาก

โพสต์เมื่อเช้าแล้วเมื่อสักครู่ก็แก้ไข
เป็นบอกว่าคนขับรถนะคะ

นั่นเองนะคะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ

ลุ้นนะคะตรวจอีกสองรอบนะคุณผู้ชม

ติดโควิดกันไปแต่ว่าก็มีการแยก

ก็คือคนขับรถเท่าที่ทราบข้อมูลมานะคะ

แกก็ขับรถมาทำงานมาจัดรายการข่าวใส่ไข่เลย

ดังนั้นเขาก็จะไม่เจอกับผู้ช่วย

ใช่เดี๋ยวนี้ก็ขับรถเอง